นี่คือสิ่งที่ถูกต้องของการโชว์ร้องเพลง
ของการทำให้คนอื่นมีความสุขในการฟังเพลง
คือมีหลายอย่างแล้วเลือกมาใช้ในจุดที่
เฮ้ย มันใช่แต่ละจุดมันใช่หมดเลยไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัฒนันสวนลิขิตค่ะ

แล้วแล้วทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้ไปโรงเรียนเหรอหรือว่ายังไงครับ
ไปโรงเรียนเหมือนกลับมาสี่โมงก็

มันไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาซ้อมในสิ่งที่หนูรักสิ่งที่หนูชอบ
วันนี้มาร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้มาร้องเพลงช้ำคือเราของคุณนิตยาบุญสูงเนินค่ะ โอ้โห

ห้าร้อยสามสิบแปด หนูเกิดปีอะไรนะครับ สามสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ห้าสิบสี่ สามแปด นี่คะแนนสิบ

คะแนนนะครับอยู่ในมือถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ฉันเคว้งคว้างเหมือนคนเจียนบ้าไม่มีเธอดูแล แล้ว
ฉันจะอยู่อย่างไร เรื่องตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตา
ที่เธอฝากกับฉันไว้

ก็คงได้รู้แล้วว่า
เธอไม่จริงใจ
เราไม่มีความหมาย
ดูเธอไม่มีน้ำใจ

ง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา
ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่

เธอยังมีเยื่อใย
กับคนที่เธอเคยชิดใกล้
และเขาเคยทำร้ายเธอ
คนที่ทนเจ็บช้ำ
คือเก่า
งานนี้ยาว
เสียงราว
Oh.
เก็บเป็นวันนี้เราคง
ต้องทำใจ เพราะถึง

บมา สิ่งที่เหลือทิ้ง

น้ำตาที่เธอ
ฉันไว้ ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ
เราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ
ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา
ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคย
เธอยังมีเยื่อใย
กับคนที่เธอแค่ชิดใกล้
และเขาเคยทำร้ายเธอ
คนที่ทนเจ็บช้ำเพี
ก็คงได้รู้แล้วว่า
เธอไม่จริงใจ
เราไม่มีความหมาย
ไปจากฉันง่ายได้
โดยไม่มีรำลา
ก็คงได้รู้แล้วว่า
เธอไม่เคยลืมเธอ
ยังมีเยื่อใยกับคนที่เธอที่ชิดใกล้

เอาความเป็น อาร์ แอนด์ บี เข้ามา

มันทำให้เราเห็นศักยภาพว่าหนูทำได้หลายอย่างมากๆในในเทคนิคของการร้อง
พิงกี้สาวน้อยมหัศจรรย์วัยสิบขวบ
ที่มีคะแนนข้ามรุ่นตุนอยู่เพียง สิบหก คะแนน
ซึ่งเธอต้องการคะแนนจากปลายปากกาคณะกรรมการ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คะแนนขึ้นไป
เธอถึงจะผ่านรอบนี้ไปได้
ตอนนี้นะคะหนูรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย
รู้สึกว่าแบบ ใจมันสั่น สั่นมากๆอะค่ะ
คือหนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยตอนนี้มือเย็นมาก
คะแนนจะถึงหรือไม่ถึง ไปลุ้นกัน
ผลงานของคุณในวันนี้คือ
ผ่านครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ